ยังอยู่ที่เรื่องบนท้องถนนนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ

ผู้ชายสองคนนะคะดื่มเหล้ากันมาค่ะ
เมามาเลยขับรถกระบะสีดำมานะคะ
หลังจากนั้นค่ะมันมีเรื่องบนท้องถนนกับรถกระบะสีขาว
แล้วไปพยายามอยู่ด้านหน้าน่ะไปเบรกให้เขาชนนะคะ
เคลียร์กันไม่ได้ต้องให้กู้ภัยช่วยเป็นช่วงชุลมุนค่ะไปดูค่ะ
ดมาแล้วหนีเหรอ เฮ้ยยังไงเนี่ย เมาเมาเนี่ย เฮ้ยยังไงลงมาเลย ลงมาลงแน่ ลงมา
ยังเคลียร์กันไม่จบแล้วไปแล้ว
แล้วมาเคลียร์กันแถวตู้ของกู้ภัย
เป็นคนถ่ายแล้วเขาผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับรถกระบะ
เดินเข้ามาตบมือถือของกู้ภัยในขณะที่กำลังบันทึกภาพอยู่

เป็นกู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางประกง
ทุ่มกว่านี่เองเมื่อวานนี้เองเมากันแล้วนะคะ
วัยรุ่นชายสองคนขับรถกระบะสีดำมาค่ะ
มาจอดอยู่ที่หน้าจุดรับแจ้งนะคะที่อำเภอบางปะกง
หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้เขาไปก่อเหตุ
ขับรถไล่ชนรถกระบะสีขาวมาก่อน
รถกระบะสีขาวคนขับชื่อวนายพานุพงศ์รจนากรอายุยี่สิบสองปี
รถกระบะสีขาวก็จอดเหมือนกันนะเห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้
สีขาวเขาก็จอดคู่กันเพราะเป็นคู่กรณีกัน
ก่อนจะมาจอดขอความช่วยเหลือกับกู้ภัยเนี่ย
ชายคนขับรถลงมาทุบกระจกรถคันสีขาว
แล้วก็ปัดมือถือของกู้ภัยแล้วก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา

คนขับรถคันสีขาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมขับรถมาอยู่เลนขวาถนนบางนาตรา
ช่วงขาเข้าชนบุรีจู่เจ้ารถกระบะสีดำคันนี้
วิ่งมาด้านท้ายแล้วมาเร็วมากเปิดไฟสูงบีบแต่ปีน
พยายามจะแทรกกลางระหว่างรถของเขากับรถสิบล้อ
แต่รถสิบล้อเขาก็ไม่ยอมค่ะบีบแตร่ไล่
หลังจากนั้นรถกระบะสีดำคันนี้แซงเลยค่ะฟู้ออกมา
มาอยู่ที่ด้านหน้ารถกระบะสีขาวและพยายามเบรก
เบรกให้รถสีขาวชนท้ายค่ะเขาก็บอกไม่อยากมีเรื่อง
ก็พยายามขับหนีก็ไล่กันอยู่นั่นแหละ

สรุปสุดท้ายมาให้กู้ภัยช่วยตามภาพนะคะ
เขาบอกว่าเห็นท่าไม่ดีกู้ภัยก็ต้องมาช่วยแล้วแหละ
แต่พอลงมาก็เป็นภาพแบบนี้สรุปเคลียร์กันไม่รู้เรื่องค่ะ

อ่านี่เป็นภาพหลักฐานชั้นดีนะคะเพราะว่าเขาเกิดการชนกันแล้วนะเป็นคู่กรณีกันแล้วเดี๋ยวตำรวจจัดการ